ที่กำลังดังอยู่ในโลกโซเชียลเลยเรื่องนี้ โหเรื่องคนที่กำลังจะกดเงินแล้วถูกผู้ชายเนี่ย
เขาแซงคิวแล้วก็โอ้โหต่อปากต่อกำกันทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยบอกว่าจะตบปากแตกเลย ผู้ชายพูดกับผู้หญิง
พูดกับผู้หญิงแบบนี้ ค่ะเขาแชร์ไปในโลกโซเชียล
ใครก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ๊ยมันเหมาะหรือเปล่านี่แมนมากเลยนะพูดแบบนี้
ค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยกันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ก็แซงไม่อายบ้างเหรอ?
ปากกันไป ปากมึงนี่เป็นผู้ชายกูตบปากไปแล้วเนี่ยมึงเป็นผู้ชายเหรอ

นี่ถ่ายหน้ากูเนี่ยถ่ายกูเนี่ยมาใกล้ๆกูเนี่ย

อะ
ช่วงของการถกเถียงกันแรกยังไม่ขึ้นมึงขึ้นกู

ผู้ชายคนนี้ก็ปาดหน้าซะเลยค่ะ
มาปาดหน้าแล้วคนในคิวก็สงสัยเหมือนกัน

ก็ถามว่าอ้าวทำไมแซงกันแบบนี้ไม่อายบ้างเหรอนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายก็หันมาบอกเงียบปากไปเลย
นี่ถ้าเป็นผู้ชายตบปลายปากไปแล้วนะเนี่ย

ผู้หญิงก็บอกไปปัญญาอ่อน
ผู้หญิงก็ด่าไปนะอีกฝ่ายตอบมา
เดี๋ยวถ้าเป็นผู้ชายนะขึ้นมึงแล้วนะขึ้นกูแล้วนะ

อีสอเสือไม่หาอากาศต่อเต่าวอแหวนกะ
อ่านว่าอะไรผู้ชายด่าผู้หญิงแบบนี้

หมดสติป่ะเนี่ยคะ ผู้ชายก็ มึงหมดสติ ค่ะ
คือด่ากันไปดันกันมาแบบนี้แล้วเริ่มขึ้นมึงขึ้นกู
แล้วก็เริ่มมีคำหยาบคายกันมากขึ้นเรื่อยแล้วนะฮะ
ค่ะชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ
อย่างเช่นบอกว่าเก่งจังโดยเฉพาะผู้หญิงกับเด็ก
หรือบางทีก็บอกว่าผู้ชายทำไมไม่มีมารยาทเลย

อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตต่าง
หลายคนถามต่อว่าจากเหตุการณ์ที่มีการถกเถียงมีการด่ากันแล้วเนี่ย

สรุปไม่มีการลงไม้ลงมือนะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้
พอแซงคิวเสร็จพอไปกดตังค์เรียบร้อย
เดินออกไปจากคิวออกไปซื้ออาหารบริเวณใกล้เคียง
มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนแล้วก็ไปเลย
แต่ก่อนจะไปเนี่ยก็หันมาท้าทายผู้หญิงอีกนะ
แต่ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าลูกสาวก็มาด้วยอยู่ข้างหลัง

ก็มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับเนี่ยคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเองแล้วก็คอมเมนต์ของคนในโลกโซเชียลที่เขาได้ดูคลิปนี้เขาก็บอกว่าดีนะเนี่ยไม่เป็นผม หมายถึงว่าอืม
ผู้ชายนะเขาเข้าไปคอมเมนต์ ถ้าเป็นผมแล้วโดนแซงคิวแบบนี้ผมต่อยเหมือนกัน แน่จริงมาต่อยกับผมสิผมเป็นผู้ชายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ค่ะ อ่ามัน เจออารมณ์แบบนี้มันก็ไม่พอใจนะคะ
แต่ว่าพอเป็นข่าวแบบนี้ตัวเธอก็บอกนะคะว่า

ถ้าหากว่าผู้ชายที่เป็นคู่กรณีนี่นะ
มาขอโทษเธอก็พร้อมจะให้อภัยแหละไม่ติดใจอะไรหรอก
ส่วนพิกงพิกัดที่ไหนอย่างไกลนะครับ

ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นลูกเจ้าของ
พักลุงดอดอเด็กนะ

เจ้าของหอพักนะครับลุงชื่อหอพักลุงดอ ครับก็เป็นความ ค่ะ
คืบหน้าที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ